สวยก้อยรัชวินกันหน่อยนะคะพักหลังมาเนี่ยโหหายหน้าหายตาไปจากงานอีเวนต์นะ
ไม่ใช่ไม่มีคนจ้างนะคุณผู้ชมมีแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยว่าจัดลิสต์ให้เป็นดาราเจ้าแม่อีเวนต์เลยนะ
พักหลังมาเนี่ยเจ้าตัวยอมรับกับเราว่าอย่างที่บอกไปไม่ใช่ไม่มีคนจ้าง
แต่ตั้งใจจะลดเองจริงค่ะเพราะว่าอยากจะบาลานซ์ชีวิตให้ตัวเองหน่อย
ไหนจะธุรกิจงานการกุศลไหนจะวิ่งเคียงข้างหวานใจอย่างพี่ตูนอีกนะคะ
บอกเลยว่างานในวงการเนี่ยยังไม่หายไปไหนแน่นอนงานอีเวนต์ก็มีแต่ว่าบางหน่อย
เอาแบบสบายสบายตัวส่วนวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ก้อยบอกเลยยังไม่มีแพลนอะไรเป็นพิเศษนะคะยังไม่ต้องมารีบส่องกันนะ
เพราะว่ายังไงพี่ตูนเนี่ยเขาก็เป็นคนสม่ำเสมออยู่แล้วค่ะจะวันไหนมันก็เหมือนกันล่ะค่ะ
วาเลนไทยนี้เหรอคะก็ น่าจะทานข้าวด้วยกันค่ะใช่ค่ะปกติ
เขาไม่ได้เป็นคนหวานอะไรแต่ว่ามันเรียกว่าอะไรอะคะสม่ำเสมอดีกว่า
คือเขาเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบนั้น
สม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าวันอะไรก็เหมือนวันวาเลนไทน์